คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่ค่ะ
เขาสังเกตความผิดปกติความแปลกที่มันเกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่ง
ที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะเขาบอกว่าผู้ชายที่อยู่ในบ้านอายุหกสิบสี่ปีเนี่ย
มักจะเดินออกมานอกบ้านกับกองทิชชู่กองใหญ่แล้วก็เอามาทิ้งแบบนี้
ทุกวันทุกวันแล้วเมื่อก่อนไม่เห็นทำแต่ช่วงหลังเห็นบ่อย
และนอกจากนี้เห็นนกแสกนกแสกนี่เป็นเครื่องหมายของคนตายนะ
บินอยู่บริเวณบ้านของผู้ชายคนนี้บ่อยๆและหลังจากนั้นมันมีกลิ่นเหม็นออกมา
น่าสงสัยเออแน่ แล้วแน่แล้วไหม แน่ แล้วไหม
มันต้องมีอะไรอยู่ในบ้านแน่เพราะมันเป็นเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นถึงสามอย่างเนี่ยนะคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบค่ะตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบนะคะว่ากลิ่นที่มันโชยออกไปเนี่ยกลิ่นอะไรค่ะ
เจอเจ้าของบ้านนะคะชื่อว่าคุณสุภาชัยสุทธิวิวัฒน์
ตอนแรกไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไปนะคะแล้วก็ขู่ว่าถ้าเข้ามาน่าจะฟ้องเลยฟ้องเลย
ข้อหาบุกรุกตำรวจใช้เวลาเจรจานานมากค่ะสามชั่วโมงยอมให้เข้าไปในบ้านนะคะ
แต่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านโอ้โห พังงะเลยรู้ที่มาของกลิ่นเลย
เพราะไปเจอศพหญิงชราค่ะนอนตายแห้งกรังอยู่บนที่นอน
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบ้านเลยนะคะเอาเป็นศพใครเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
แต่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้าน
ค่ะ ก็ผมอยู่คนเดียวจะไปมีอะไรล่ะครับ

อะไรก็จบครับ ไม่จบไม่ได้เขาแจ้งไป ไม่มัน
จบเขาไม่จบครับมันจบยังไงครับมันไม่
จบยังไงครับ เอางี้นะ เอางี้นะ

ไปดูแล้วลงให้ดูเนี่ย
เข้านะผมเข้าดูไม่ขอ เอาเข้าไม่ได้ครับเข้าเข้าผม
แจ้งความบุกรุกเลยครับ ไม่เป็นไร เอาเอาเอา
เอาเอาเอางี้ได้ไหมครับ ให้ท่านเข้าไปคนเดียว ใช่ ไปคนเดียวก็ได้ แต่อย่าทำ ให้ท่านเข้าไปคนเดียว
นี่แหละค่ะ

ตอนที่เสียชีวิตเสียชีวิตเมื่ออายุ แปดสิบเก้า ปี
ผิวหนังเนี่ยแห้งเหลือแต่กระดูกแล้ว
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่พบบาดแผลใด
ส่วนเจ้าของบ้านนะคะให้การกับตำรวจว่า
รับแม่มาเลี้ยงที่บ้านนี้มากกว่ายี่สิบห้าปีแล้ว
ช่วงหลังแม่ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ

จนกระทั่งสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา

ตัวเขาเองไม่อยากให้ใครพาแม่ไปไหน
ก็เลยเฝ้าศพแม่อยู่แบบนี้
ธันวาคมนับจนถึงวันนี้ค่ะ

แล้วเขาก็บอกว่าเสียใจที่แม่จากไป
รับอย่างลูกผู้ชายเลยว่าร้องไห้ตลอดเวลา
ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร
แต่วันนี้จะไปดำเนินการเรื่องแจ้งตาย

ตั้งใจจะไม่ทำพิธีใดนะคะ
ไม่อยากจัดพิธีใดเป็นการรบกวนผู้อื่น
ทีตั้งใจจะดูแลแม่ให้แม่ไปจนถึงอายุร้อยปี
แต่ทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมะธรรมชาติค่ะ
ล่าสุดสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่
ไปรับศพของแม่รายนี้นะคะจากโรงพยาบาลแพร่หลังชนะสูตรแล้ว

ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดเป็นการป่วยนะคะ
ทางสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยได้รับมอบหมายให้ญาตินำร่าง

ที่ชาปนกิจสถานประตูมารอำเภอเมืองแพร่
ก็มีเพียงกลุ่มคนที่รู้จักมาร่วมพิธีประมาณสามสิบคนนะคะ

มีการวางดอกไม้จันทร์จากกลุ่มที่มาร่วมงานประมาณสามสิบคนนี่แหละนะคะ
ใช้เวลางานศพสั้นมากค่ะสิบนาทีเท่านั้นเองนะคะ

เราส่งกำลังใจไปให้นะคะถึงความสูญเสียนี้นะคะ
คุณตาสุภาชัยลูกชายบอกว่าปลงแล้ว
ใครจะเอาแม่ไปเผาไปทำอะไรทำเลยไม่ไปด้วย